ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ

เริ่มต้นสัปดาห์มาเรายังคงอยู่กับเรื่องของครูจอมทรัพย์นะ ก็คือ

เพราะว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน

คดีนี้ถามว่าสำคัญอย่างไรสำคัญมาก

มันสั่นสะเทือนวงการยุติธรรม นะ

คือคุณมิ้นท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับ

เดี๋ยวผมขอขออนุญาตใช้กระดานหน่อย
เพราะว่ามันมีความสลับซับซ้อน

คือคือเวลาที่
เวลาที่เป็นจำเลยเนี่ยคุณมิ้นครับ

หลักฐานอะไรที่คุณ
บางครั้งคุณก็เสกสรรปั้นแต่ง

คุณเอาหลักฐานอะไรมาเนี่ย

แต่นี่ครูจอมทรัพย์เป็นผู้ร้อง

คุณเหมือนกับว่าคุณตั้งใจ

ศัพท์คือบุคคลที่เป็น

เป็นพยานเท็จเป็นพยานเท็จนะฮะ

แล้วจะเห็นภาพโดยทั้งหมด

เพราะเรื่องนี้ท่านผู้ชมที่ฟัง

คือครูจอมทรัพย์ติดคุก
ติดแล้ว ปีสองเดือนจบแล้ว

เรียบร้อยหมด นะอ่าเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วนะแต่ครูจอมทรัพย์เนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นแพะ ออกมาแล้วด้วย
คดีจบครูจอมทรัพย์ไม่จบ ครับอ้างว่าตัวเองเป็นแพ้คุณมิ้นเป็นเป็นเป็นครูไปติดคุกไม่ได้ทำ
คือบอกว่าติดคุกฟรีเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้บริสุทธิ์นะ ตัวเองต้องไปนั่งทนทรมานทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำ
เสียเกียรติเสียชื่อเสียอาชีพตำแหน่งราชการ
ประมาณสักสิบเดือนก่อนก็เป็นข่าวที่โอ้โหฮือฮามาก
คนนี้เทใจสนับสนุนด่าตำรวจ
ตำรวจก็โดนด่าโดนตำหนิอุ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมจับแพะมาเยอะแยะแล้ว

เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้ว เคยไล่ให้ฟังทุกอย่าง
และก็จะเป็นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เอาไว้
เพราะตอนนั้นผมบอกแล้วว่ายังไปว่าตำรวจเขาไม่ได้นะ
เพราะว่าต้องดูพยานหลักฐานคนก็อาจจะมาบอกชูวิทย์นี่คุณอะไรเนี่ย

ก็นี่แหละคุณมินเพราะสังคมไปให้เทใจ
ทุกเรื่องทุกวันนี้คือตัดสินใจเร็วไป
กรณีนี้จำเลยถ้าจำเลยโกหก
อะมิตรนะก็คือจำเลยมันต้องโกหกเอาตัวรอดอยู่แล้ว
พูดง่ายทำมันก็บอกไม่ได้ทำ
ถูกไหมมีการดำเนินคดีไหมจำเลย
จำเลยเนี่ยโกหกเพื่อเอาตัวรอด
ผู้ร้องครูจอมทรัพย์ร้องด้วยสาเหตุอะไร

ทำไมไม่ยอมจบกันไปไหนก็ออกมาแล้ว
มีสาเหตุครับมีสาเหตุ

คือต้องเข้าใจก่อนว่าสาเหตุเพราะอะไรฮะ

จูงใจเรื่องอะไรคุณมิ้นคุณทราบไหม
เขาบอกว่าเรื่องเงินกับตำแหน่ง

ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป็นคดีระหุโทษ

ระหุโทษเช่นคดีหมิน

รับราชการก็ยังรับราชการได้อยู่

แต่เนื่องจากว่าครูจอมทรัพย์เนี่ย
เขาบอกว่าชนแล้วหนี

เป็นเจตนาไม่ใช่ประมาทครับ
ก็ไปพลิกดูเป็นประพฤกชั่วอย่างร้ายแรง
นี่คือตามกฎวินัยของข้าราชการ
คุณสมบัติของข้าราชการ
สามสิบห้าวงเล็บเจ็ด สามสิบหกวงเล็บเจ็ดเนี่ย
คุณสมบัติของผู้ที่เป็นข้าราชการได้
จะต้องไม่เป็นคู่ที่ติดหนี้สินเป็นล้นพ้นนะฮะ
จะต้อง ไม่เคยเป็นผู้ที่ติดคุกติดตาราง

ทีนี้ชนแล้วหนีเนี่ย

เมื่อเป็นเจตนาเนี่ยก็มีผลกระทบต่อการรับราชการ

ถ้าเกิดสู้ว่าเป็นขับรถชนโดยประมาท

สับไงสับเป็นคนชน

คือพูดง่ายว่าหลักการก็คือจะหลอกสาร

คือหลายคนมองว่ามันคุ้มไหม

แทนที่จะไปหาอาชีพไปใช้ชีวิต

ทีนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วนะ
ว่าขับรถชนฉันใดฉันนั้น

พอจอดยี่สิบสองวิเสร็จขับเคลื่อนไปอีก

การขับรถจนก็เป็นประมาทแต่
ชนแล้วหนีเนี่ยมันเป็นเจตนา
ดังนั้นก็จะกระทบต่อคุณสมบัติของข้าราชการ
ดังนั้นเบี้ยหวัดบำเด็ดบำนานการเรียกเงินสิ่งต่าง
ถ้าเกิดครูจอมทรัพย์สารรับขึ้นมา
รับขึ้นมาก็เป็นไงฟ้องได้ไหม
เรียกค่าเสียหายได้โอ้โห เงินดุงเงินเดือน
รับมาเดือนละสามหมื่นนะก็เอาคืนมาได้หมด
ทำไปทำมาเขารวบรวมเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิบล้านนะ

ทีนี้ผมไปอย่างเร็วเลย
บุคคลนะ อีก คนอีกสำคัญอีกคนนึงคือครูอ๋อง

เราต้องถามก่อนว่าครูอ๋องสำคัญยังไง
คือครูอ๋องเนี่ยเขาเป็นผอเป็นอดีตผอ.
ในโรงเรียนที่ครูจอมทรัพย์เป็นครูอยู่

ครูอ๋องโดนจับมาที่หลักสี่นี่เอง
แล้วบอกว่าผมจะมาหาทนายผมไม่ได้ตั้งใจหนี
อยากจะช่วยครูจอมทรัพย์เพราะว่าเป็นเพื่อนกันรักกันมาก
รักกันถึงขนาดว่ายอมปั้นพยานเท็จ

เป็นคนปั้นทุกอย่างเลยนะ
ทีนี้ไปดูประวัติตอนนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว
คือตำรวจเนี่ยวิธีการทำงานของตำรวจท่านผู้ชม
เขาก็พยายามจะตีวงคือตรวจสอบ
คนนี้ก่อนในศัพท์ก่อน
ในศัพท์เมียในศัพท์พี่เขยในศัพท์นะ
เสร็จแล้วค่อยมาอ๋องอ๋องเสร็จวันนี้มา
ครูจอมทรัพย์ ถามว่า จบที่ครูจอมทรัพย์ไหม
เขาบอกว่าต้องสืบต่ออีก

มีชื่อสามีโผล่ออกมานะคะ นะ

สามีมันเรื่องเล็กเป็นผัวเป็นเมียกันมันก็ต้องช่วยกัน

ถามว่าใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังว่า
แล้วจะลามไปถึงคนต่างเหล่านั้นไหม
เพราะอะไรคนต่างเหล่านั้นรู้ว่าพยานเป็นเท็จ

ก็คือเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์
ก็คือเรื่องรถนี่ไงครับ
เรื่องรถเนี่ยไอ้บอคอเนี่ย

ในกรณีนี้มีหนึ่งมีสอง พยานหลัก
ไต่สวนคือใช้พยานแต่เนื่องจากศาลรับว่า
พิจารณาการลื้อฟื้นคดีเพราะอะไรฮะ

ไม่ใช่ว่าคุณรู้แล้วคุณไม่มาใช้นะ

มาตั้งแต่ชั้นต้นชั้นอุทธรณชั้นดีกาจบไปแล้ว

รับแล้วก็เอาเงินไปจ่ายแสนเจ็ด

แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถชน
โดยเนี่ยบคห้าหกมุกดาหาร
ของครูจอมทรัพย์บคห้าหกสกลนคร
อย่างเป็นเรื่องสำคัญในการลื้อฟื้นคดี
แต่ที่สำคัญคือในศัพท์เพราะอะไรครับ

เพราะเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับนิติวิทยาศาสตร์

สารบอกก็ใช้ไปแล้วตอนพิจารณาคดี

ไม่เคยใช้มาก่อนไม่รู้ว่ามีด้วย

ถ้ารู้ว่าในศัพท์เป็นพยานเท็จแล้ว
ฉะไหนถึงยังดำเนินคดี

ยังหมายความว่ายังจะลื้อฟื้นคดีอีก

สารพิจารณาคดีลื้อฟื้นเรื่องนี้
ศัพท์อยู่ที่ไหนใครไปซุกในศัพท์ไว้

เหนือครูจอมทรัพย์เป็นใครเดี๋ยวมาติดตามครับ
ถ้าอยากรู้คำตอบห้ามเปลี่ยนช่องนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก
ผมไม่ต้องการไม่หวน

เวลาที่ลื้อฟื้นคดีเนี่ย
เป็นการลื้อฟื้นตามกฎหมายถูกไหม

ครับทีนี้ผู้ที่จะลื้อฟื้นคดีเนี่ย
ก็แน่นอนล่ะครับมีกระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรมก็จะเป็นตัวตั้งตัวตี
เพราะว่าการพิจารณาท่านผู้ชมครับ
กระทรวงยุติธรรมส่วนกระทรวงยุติธรรมศาล
การพิจารณาส่วนสารแยกออกจากกันนะครับ

มีการลื้อฟื้นคดีเพราะเห็นว่า

ก็ไปช่วยดำเนินคดีหนึ่งในนั้นก็คือจะมา
นะช่วยเรื่องคดี

ครูจอมทรัพย์บอกอุ๊ยกลัว

ไปอยู่ ตรงข้ามกับตำรวจ ตำรวจอา

ก็บอกแล้วไงกระทรวงยุติธรรม
เขาจัดการให้เพราะว่าถือว่าครูจอมทรัพย์เนี่ย

เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อของสังคมเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรม
กระบวนการยุติธรรมคือพูดง่ายว่า
งานนี้กระทรวงยุติธรรมไปอยู่อีกซีกหนึ่ง

อันนี้คือกระบวนการของตำรวจนะฮะอายการ

กระทรวงยุติธรรมกระทำตัวเหมือนกับ

เป็นการเป็นการแบ่งฝั่งที่ประหลาดมากนะคุณชุดเพราะว่า
ทางขวาเนี่ยก็เป็นคนของทางซ้ายหรือเปล่า?

เขาแยกกันฮะอย่างที่ผมบอกก็คือกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

ก็มีการแยกกันตามการทำงานอยู่แล้ว
สารมีอิสระในการพิจารณาคดี

กระบวนการจบมีการลื้อฟื้นคดีขึ้นมา

เพราะไอ้คดีนี้มันไม่ใช่คดีเล็ก
มันกระทบกระเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งยวง
ใช่ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
คนอาจจะพูดว่าตำรวจทำคดียังไง

ก็ต้องส่งไปอายการอายการก็ต้องตรวจสอบ

คือมันค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนต่อกระบวนการทั้งหมด
ลื้อฟื้นคดีจึงไม่ค่อยมี

เพราะผ่านขั้นตอนมาแต่เยอะแยะแล้วนะ

ทีนี้ก็ปรากฏว่าในช่วงนั้น
ก็มีบุคคลที่กระทำการลื้อฟื้นคดีเป็นตัวตั้ง
ตัวตีออกสื่อพาครูจอมทรัพย์ไปนู่นไปนี่
จัดหาคุ้มครองพยานหาทนายดำเนินการให้
ซึ่งตรงนี้เขาบอกมีบุคคลคนหนึ่ง

ชื่อนายเอ็มนะฮะ
ไม่บอกหรอกครับว่าอยู่ที่ตรงไหน
แต่อยู่ในหน่วยงานใต้กระทรวงยุติธรรม

เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ
เป็นตัวตั้งตัวตีในการประสาน
กับด้านญาติครูจอมทรัพย์
กับกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
นายเอ็มก็เป็นคนจัดการนะฮะ
ประสานงานเรื่องการเตรียมการการคุ้มครอง
และก็มีคนรับลูกนะฮะ
เอาเป็นว่าคนนั้นนะฮะ

เด็ก ดอเด็กนี่มียศไหมคะ?

คนนี้ก็มียศฮะเอ็มเนี่ย
กับดอเด็กคนไหนใหญ่กว่ากันคุณชุวิต
อยู่หน่วยงานตัวย่อดีดีนะ
หน่วยงานย่อตัวดีนะฮะ
นายเอ็มอยู่หน่วยงานตัวดี

เอ็มเป็นคนจัดหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
พูดง่ายว่าเป็นคนชงเรื่อง

ใครจะจัดการเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาหา

นายเอ็มก็รู้ว่าจะต้องมีบัตเจ็ตมีค่าใช้จ่ายนะ

ถ้าชนะเอามาแบ่งกัน
ถ้าชนะได้เท่าไหร่เอามาแบ่งกัน
ดังนั้นนายเอ็มเนี่ยก็คือบุคคลสำคัญที่อยู่หน่วยงานตัวดีนะฮะ
เป็นคนชงเรื่องให้ดอเด็กนะฮะ

ถามว่าดอเด็กรู้ไหมว่า
ไอ้ศัพท์เนี่ยเป็นพยานเท็จ

เพราะว่าวันที่สารพิจารณาคดียังเอาไอ้ศัพท์ไปซุกอยู่เลย

ที่บอกที่เขาบอกกันว่านายศัพท์เป็นตัวตั้งที่ทำให้รับเรื่องพิจารณา
แต่พอถึงเวลาไต่สวนไม่มาเพราะเหตุนี้เหรอคะ?

ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เครื่องจับเท็จ
เครื่องจับเท็จแทนที่จะหยุด
หยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุด
โดยปกติเนี่ยเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เห็นว่ามีกระบวนการที่ผิดเพี้ยนไม่ถูกต้อง
ความที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐต้องรู้สึกสงสัย

อันนี้ท่าทางไม่ถูกแล้วไม่ใช่แล้ว

แต่เมื่อไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ
ก็ยังเดิมเนินการหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
หลักฐานวิทยาศาสตร์ในการลื้อฟื้นคดี
ก็ผมก็บอกแล้วว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์

หนักเลยนะจากเอกสารรายงานนี้มันส่งกลับมา

แหมมันเป็นขั้นเป็นตอนมากเลย

เนื่องจากที่อ้างว่า
ตอนพูดเนี่ยบอกว่านิติวิทยาศาสตร์

โตโยต้ายืนยันว่ามันไม่มีการชนมาก่อนเลย
โตโยต้านะฮะโตโยต้า
เรียนไปถึงกระทรวงด้วยนะ

ผู้อำนวยการส่งเสริมความพึงพอใจบริษัทโตโยต้าบอกว่า

กรณีรถยนต์คันดังกล่าว
จะเคยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนหรือไม่

ผู้เชี่ยวชาญของบริษัทไม่สามารถตรวจพิสูจน์ทราบได้แต่อย่างใด
แปลว่ายืนยันไม่ได้

จะเคยชนมาหรือเปล่าแต่มีการเปลี่ยนอะไรไปแล้ว
แต่ยืนยันได้ว่ามีการเปลี่ยนอะไรแน่
ยืนยันไม่ได้ว่ามีการชนเฉียวชนหรือเปล่า

อันนี้เอาแค่นิติวิทยาศาสตร์ก่อน

เมื่อรู้ว่าในศัพท์เป็นพยานเท็จแล้วไง
ที่ผมบอกว่าเมื่อเป็นพยานเท็จแล้ว

ผมบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ

ปั้นพยานเท็จอันนี้เขาเรียกซุก

ทนายโจรก็จะใช้คำนี้ซุกพยาน
ก็รู้ว่าพยานนี้ใช้ไม่ได้เอาไปเก็บไว้ก่อน

เอาไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์ อันนี้คืออุ้มไปเลยไหมคะ?
อุ้มไปเลยเพราะฉะนั้นถามว่า
รู้ไม่รู้รู้สิ

ขนส่งก็บอกว่าไอ้ป้ายทะเบียนเนี่ย

แสดงว่ามีป้ายทะเบียนเกณฑ์เปลี่ยนใหม่

ว่ามีการขอทะเบียนใหม่

โตโยต้าก็ยืนยันส่วนสถ
บันพระจอมเก้าธนบุรีก็บอกอีกว่า

ว่าป้ายทะเบียนนี้มันป้ายที่มันโดนชนมาหรือเปล่า
หน่วยงานยืนยันว่า

ถามว่าเพราะอะไรมีแรงจูงใจ
ครูจอมทรัพย์ก็พอเข้าใจแหละ

ข้าราชการเขาถือว่าเป็นการประพฤกษั่วร้ายแรง

ตรงเดินเรื่องต่างเนี่ย

ถามว่าทำเพราะเพื่ออะไร

ในศัพท์ก็รู้แล้วในศัพท์มันไม่ผ่าน

เพราะไม่เอา ศัพท์ขึ้นขึ้นให้ศาล เออ
ส่วนไอ้นี่นิติวิทยาศาสตร์เขาก็มียืนยันเป็นจดหมาย

คุณมิ้นครับรู้หมด
และทำไมถึงไม่ยอมหยุด

เรื่องมันเดินไปแล้วก็ปล่อยให้กระบวนการมันเดินไป
ท้ายสุดเนี่ยผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า
โชคดีที่ยังมีสารได้พิจารณาแบบนี้

สารเมื่อพิจารณาก็บอกว่าหลักฐานรับฟังไม่ได้ อืม

คุยดีครูจอมทรัพย์นี่แม้กระทั่งศาล

เชื่อว่ามีขบวนการรับจ้าง
ประโยคนี้แหละครับประโยคที่ว่า
สารพูดว่าเชื่อว่ามีขบวนการ
มีขบวนการรับจ้าง

คือโดยปกติถ้าสารไม่รับฟัง

ประเด็นอื่นไม่ต้องพิจารณาจบ
แต่ครั้งนี้เนี่ยบอกว่ามีขบวนการรับจ้าง

หมายความว่าคดีนี้เป็นคดีที่ก่อให้เกิดความกระทบกระเทือน

สารชี้เจาะจงไปเลยว่ามีขบวนการรับจ้าง
ดังนั้นเรื่องนี้ยอมไม่ได้

อย่างที่ผมบอกพูดเคยเปิดประเด็นไว้ว่า
คือการปฏิบัติหรือการละเว้นการปฏิบัติ

นะ ใครเป็น โอ้

ใครจะเป็นตัวแทนอายการ

เรื่องมันจะยุ่งกันใหญ่เพราะว่า

ก็อายการอีก

นี้มันถึงจะออกมาในรูปแบบนี้ครับ
ตัวการผมเคยอธิบายเรื่องนี้แล้วครับ

ก็สามารถที่จะจ้างฟ้องเฉพาะคน

คือจะไปฟ้องกระทรวงยุติธรรมได้ยังไงล่ะ

ทำให้ศาลเนี่ยเสียเวลา
แล้วรู้อยู่แล้วว่าหลักฐานใช้การไม่ได้

คุณชุวิตรายชื่อที่บอกมา

มันไปมันมันจะมันมันมันไปถึงเหรอคะ ผมก็พูดได้เท่านี้
กรณีของนายอ๋องเนี่ยนี่คือภาพในอ๋อง

ในอ๋องขนเป็นขบวนการไม้พยุง

เป็นผู้ถูกจับกลุ่มมีไม้ห่วงห้ามที่มุกดาหาร
คือมีบันทึกเอาไว้ มีบันทึกส่วนในศัพท์
Search ชื่อก็เจอใช่ไหมคะ ในศัพท์มีฮะนี่นี่มันของตำรวจฮะ

สับวาปีก็มีชื่ออยู่ในกระบวนการนี้
เหมือนกัน ก็พูดง่ายอยู่กระบวนการเดียว
แต่นี่มันง่ายในศัพท์ได้ประกันไป

ถูกไหมแต่ครูจอมทรัพย์บอกไม่รับนะ
เพราะถ้ารับไปก็ปลายกาย
เป็นเรื่องใหญ่เข้าไปอีกครูจอมทรัพย์ก็ยังไม่รับนะ
ส่วนไอ้อ๋องบอกช่วยครูนะเพราะสนิทกับครูนะ
แต่ถามว่าแล้วเพราะอะไรเหตุจูงใจผมก็บอกไปแล้ว
เพราะอะไรถึงมีคนยุโยงส่งเสริมให้ครูจอมทรัพย์
ไปเอาเรื่องเอาราวลื้อฟื้นคดีทำให้กระบวนการวุ่นวายสังคมเนี่ย
ต่อว่าคือสังคมไม่ได้คือเรื่องนี้
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเสียหายเพราะอะไรเพราะมีการต่อว่าจากสังคม
เรื่องนี้จบไป นะ ในกรณีที่ผมจะพูดในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคุณมิ้นครับ
เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน สังคมเนี่ยด่วนตัดสินใจ ค่ะ
จะด่วนตัดสินใจก็เรื่องใดก็แล้วแต่นะฮะในคดีในเรื่องไม่ใช่ขอโทษ
ในเรื่องของน้อง น้องเมย นะฮะ มีการต่อว่าว่า คนที่เป็นครูคนที่เป็น เมย อืม
รุ่นพี่ พ่อ เป็น พ่อของรุ่นพี่ จำที่ผมพูดได้ไหม อืม อืมพ่อ ใช่ค่ะ
ผิดระเบียบ เปิดใจผิดใจ และที่เด็กคนนี้พูด เปิดใจ เปิดระเบียบ
เหมือนกับที่ผมอธิบายเป๊ะเป๊ะเป๊ะยังไงครับ
เดี๋ยวรอติดตาม คุณผู้ชมพักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน ครับ
แต่คุณชุวิตบอกมาแล้วนะคะว่ามันมีเหนือกว่านั้นไหม มีมีเอ็มที่อยู่หน่วยงานดี มีดอเด็กที่อยู่ยุติธรรม มีเหนือกว่านั้น

มีมีคนที่เป็นเครือญาติ
แล้วก็มีทนายสิบเอ็ดนิ้ว

นายสิบเอ็ดนิ้วคือเป็นคนโยงใหญ่คือเรื่องนี้
คุณมิ้นผมพูดอะไรเนี่ยนะ

ขบวนการรับ ขบวนการทำคนเดียวได้ไหม

จำได้ว่าคุณชุวิตเคยพูดว่าทนายนี่แหละ
ต้องมีทนายไปบอกไปเขาเรียกว่าอะไรไปแนะนำ

ถึงขนาดระบุไว้ในคำพิจารณาคำสั่งว่าเป็นขบวนการ
เชื่อว่ากระทำการเป็นขบวนการ
ทีนี้ขบวนการเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่ได้คนเดียว

โดยปกติเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้เคยฟังครับ
ก็อ้างยี่ซ่องโจร
ถามว่าไอ้สองเนี้ยมันเป็นมาตราติดกันสองศูนย์เก้า
กับสองหนึ่งศูนย์ อ้างยี่
ทำไมเรียกว่าอ้างยี่นะ
ยี่เป็นสมาชิกของคณะบุคคล

กรณีนี้เขาเอาซ่องโจร

เกินห้าคนมันเกินห้าคนอยู่แล้ว

เดี๋ยวสับอีกไอ้นั่นอีก

ถึงบอกว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่ครับ

นอกจากกระทบกระเทือนต่อความยุติธรรม
สองยังท้าทาย

แต่นี่ถึงขนาดว่าใช้กระบวนการทางยุติธรรม

ใช้ข้อกฎหมายลื้อฟื้นคดี

ปล่อยไปไม่ได้ครับถ้าปล่อยไปแบบนี้
โดยเฉพาะครูอ๋องเนี่ย
อย่างที่ผมบอกว่ามีคดีเก่า
คดีเนี่ยถูกจับกลุ่มเรื่องคดีก็

และการที่ตำรวจตั้งข้อหาซ่องโจรนั้น
คือการสมคบกันตั้งแต่ห้าคน

ถ้าเกิดผิด

เหมือนกับการสมรู้ร่วมคิดอะคุณมิ้นนะ
มีตัวการร่วมตัวการสนับสนุนร่วม

ซ่องโจรเนี่ยคนอาจจะดูว่า
หนักไปไหม
ใช่ไหมโอ้โหข้อหาซ่องโจรเลยเหรอชูวิทย์

นั่นก็หนักแล้วนะนั่นก็เป็นสิบแล้วนะ

แต่จริงเนี่ยผมว่านะ

ต้องโดนใช่ไหมคะ ต้องโดนฮะ
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วฮะ

และเอาไปใช้หากิน

และกลับกันเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ทราบสาเหตุ

ซึ่งมีข้อขัดแย้งโต้เถียง

เพราะถ้าเกิดไม่เป็นตัวการร่วมใช้หนึ่งห้าเจ็ดก็กลายเป็นว่าจะต้องให้อายการไปว่าเป็นจำเลย

ก็อายการจำเลยก็อายการ
แต่ถ้าเป็นตัวการร่วมเป็นความผิดส่วนตัว
เมื่อเป็นความผิดส่วนตัวก็สามารถที่จะต้องใช้เรื่องฟ้องส่วนตัว
นี่คือสิ่งที่ผมสรุปมาณถึงปัจจุบันนี้

เป็นเรื่องสำคัญซึ่งกระทบกระเทือนมาก

กรณีน้องเมย์เนี่ย ดราม่ายังไม่จบเลยนะคุณชูวิท
ตอนนี้คือในโลกออนไลน์เนี่ยมันสาดใส่กันจนแบบว่า
คือบางคนเขาผุดคำนี้ขึ้นมาว่ามันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเยอะ
มีเรื่องของคำว่าคลั่งสถาบันเข้ามาเกี่ยวด้วย
พูดได้ดูดีครับที่คุณพูดเนี่ย คลั่งสถาบัน

สมมุติว่าถ้ามีคนของหน่วยงานหรือขององค์กรของโรงเรียน
ของอะไรสักอย่างทำอะไรที่ผิดหรือไม่ดีขึ้นมา
กระแสสังคมก็จะโหมคือบางทีกระแสสังคมก็ไม่ได้เลือก
โจมตีเฉพาะบุคคลก็ไปโจมตีหน่วยงานที่สังกัด

คนที่เขาอยู่ในนั้นที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย

เอาล่ะทีนี้เราจะมุ่งไปที่ประเด็นไหน
จริงเนี่ยคุณมิ้นครับการที่ไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะก็ต้องยอมรับถูกไหมครับ
คือคนเนี่ยต้องเลือกเอาระหว่างจะไปเป็นหมอ
หรือจะเข้าไปทางโอ้โหเตรียมทหารเพื่อจะ ไปเจริญเติบโตนะฮะ อืม
เป็นในร้อยในพันในพลคือมันคงไม่ใช่คน
เรียนไม่ได้เรื่องแล้วก็จะไปเข้าได้นะ
คือมันก็ต้องเก่งด้วยมีความตั้งใจมีความพยายามด้วย
ที่เข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยไม่ใช่ตัวสมองอย่างเดียวนะ
ร่างกายด้วยร่างกายจะต้องโอ้โหฟิตซ้อมต้องอะไรต่างๆเหล่านั้นร่างกาย
ก็มีการพูดถึงว่าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยเสียหาย
จากเรื่องราวต่างเหล่านี้มีคนมีเด็กเสียชีวิตนะ
การเสียชีวิตผมก็บอกแล้วว่าเวลาที่อยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่
อย่างผมเนี่ยคุณมินครับผมอยู่ในเรือนจำ
ผมอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมเมื่อมีศพนักโทษเสียชีวิต
เสียชีวิตในระหว่างถูกควบคุมตัว
เช่นใครครับ เช่นใครครับ เช่นนายธวัชชัยจำได้ไหม

ใช่ค่ะ พังงา ที่ดินพังงาแล้วไปเสียที่ไหนอะ

ใช้เชือก ผูกคอตายนะญาติเชื่อไหม ระหว่างกรประตูไม่เชื่อ

อยู่ในความควบคุมต้องมีเจ้าหน้าที่สี่ฝ่าย

มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น

มีพนักงานสอบสวน เออพนักงานสอบสวน

พนักงานสอบสวนคือต้องมีสี่ฝ่าย

ทุกครั้งผมก็จะรอสี่ฝ่ายนี้มา

ดูซิว่าเป็นยังไงมีร่องรอยบาดแผลอะไร
ในกรณีนายธวัชชัยที่ตายที่

ญาติไม่ติดใจการตายก็จบ

สารก็จะเป็นผู้ชนสูตร

ผู้อื่นผู้อื่นทำให้ตายครับ

ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ถ้าเกิดไม่เชื่ออันนี้ผมยังไม่ได้เกิดขึ้น

ญาติติดใจไม่เชื่อ

สามารถส่งให้สารชันสูตร

ระหว่างนี้ที่มีการถกเถียงกันเนี่ย

ผิดระเบียบเพราะอะไร
เขาบอกทางนี้ไม่ให้เดินแล้วก็มาเดินอะไรต่างที่เขาพูดเราไม่รู้จริงไม่จริง
อันนี้เราหมายถึงว่าโรงเรียนประจำหรือโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
หมายความว่าถ้าเองผิดระเบียบเนี่ยแล้วมาเปิดใจกันเออ ทำ ยอมผิดยอมรับผิดอะเปิดใจคุยกันจบคุย กัน
แต่ถ้าผิดใจแล้วต้องเปิดระเบียบเลยว่ากันตามเป๊ะก็นั่นคือเหตุผลของที่มาของการซ่อม
อืม วินัย พอซ่อมพอซ่อมปุ๊บ ก็บอกว่ามีการนั่นนี่นะหัวใจ ไม่ดีอยากจะลาออกอะไรต่างๆเหล่านั้น
ซึ่งเรื่องต่างเหล่านั้นเราฟังไม่ได้ท่านผู้ชมเหตุที่ฟังไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดยังไงขึ้น
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ถูกไหมครับแต่ที่สำคัญผมพูดได้เลยว่าถ้าเกิดญาติติดใจ ก็ให้ศาลไต่สวน อืม
สารไต่สวนก็อาจจะออกมาแบบเดียวแนวทางเดียวกับแพทย์หรืออาจจะระบุมาเช่นเดียวนายธวัชชัยที่ดินพังงาว่าผู้อื่นทำให้ตาย
ถ้าเกิดบอกผู้อื่นทำให้ตาย นี่แหละครับคือปัญหา เพราะจะต้องมีการสอบสวน มีตำรวจเข้าไปนะฮะและผลเสียหายที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกแล้วครับ
ใครก็อยากเข้าโรงเรียนเตรียมทหารถึงแม้จะมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็แน่นอนล่ะครับมันเป็นโรงเรียนที่ ครีมอะท็อปอะคนที่หัวสมองดีร่างกายดีถึงจะเข้าได้อืม
แต่เนื่องจากก็มีคนมาต่อว่ามาพูดเรื่องอะไรนะที่ว่าจะต้อง เออนะหรืออะไรแล้วแต่ให้ลูกผมตายแทนไหมล่ะ
โรงเรียนเราไม่ต้องการคนอ่อนแอบ้างล่ะถ้าอยากให้ลูกสบายส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยไปเลยอันนี้แฮชแท็ก
จริงในมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนก็ก็มีหน้าที่ครับท่านผู้ชมครับคนที่อยู่มหาลัยนี่
ออกไปทำมาหากินเสียภาษีภาษีพัฒนานะครับคือไม่ใช่อาจจะต้องเป็นใครที่จะมาพัฒนาประเทศนี้
ปกป้องประเทศนี้ทหารเขาบอกมีหน้าที่ปกป้องคนอื่นก็มีหน้าที่ในการช่วยงานพัฒนาการจ่ายภาษีอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่าเพิ่งเฉยไปทางไหนใจเย็นเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ที่ผมพูดว่า
ตอนแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปฟังดูพยานหลักฐานก่อนพอท้ายสุดเนี่ยพอออกมาอย่างนี้มันคนละเรื่องกันเลย

ปัดกันเลยครับเพราะฉะนั้นใจเย็นครับรอให้ฝุ่นจางก่อนนะฮะ
มีพยานมีหลักฐานมีข้อมูลผมนำเสนอในรูปแบบของข้อเท็จจริง
แล้วก็มีบางอย่างที่ผมเป็นข้อมูลทางลับแล้วก็มีเหตุมีผลอย่างเช่น
คนไม่เข้าใจว่าครูจอมทรัพย์ทำไมถึงจะต้องมาลื้อฟื้น คดีอีกทั้งๆที่ ก็ติดคุก มาแล้ว นะ ทำอะไรแบบนี้ จบไปแล้วอะ
ทั้งหลายทั้งปวงต้องติดตามกันต่อครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณชุวิตบอกเลยคือเราอย่าเพิ่งรีบออกตัวแรงนะคะ
เพราะว่าถึงเวลาถ้าเบรกไม่อยู่ในหน้าทิ่มแน่นอน
คือตอนนี้แฮชแท็กที่ติดกันเยอะก็คือเสพข่าวอย่างมีสติ
แต่จริงแล้วแฮชแท็กที่ควรจะติดก็คือเสพสื่ออย่างมีสตินะครับ
เพราะตอนนี้สื่อเนี่ยมันมีทั้งหน้าจอทีวีมีทั้งปากต่อปากมีทั้งสื่อออนไลน์
แล้วในออนไลน์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สาธารณะแบบส่วนตัว
คือใครอยากพูดอะไรอยากส่งความคิดเห็นอะไร
ก็ใส่ลงไปในขณะที่คนอื่นเขาสามารถเข้าไปดูได้
รักสถาบันเราเข้าใจแต่เราต้องแยกประเด็น
ที่คุณชุวิตแยกแยะให้ดูแจกแจงให้ดูบนกระดานแบบนี้
สถาบันเรื่องของสถาบันกฎระเบียบเรื่องของกฎระเบียบ
ส่วนตัวก็คือเรื่องของส่วนตัวอย่าเอามารวมกัน
และรอดูข้อเท็จจริงค่อยตัดสินใจค่อยพิจารณา

ครับ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ